ข่าวเริ่มลงแล้วว่า เจ้าของค่ายละคร
คือค่ายละครพอดีคำของช่องเจ็ดเนี่ยที่ทำให้ช่องใหญ่ยักษ์ยักษ์ใหญ่เนี่ย
มีแฟนละครแห่เข้าไปคอมเมนต์กันว่าจริงหรือเปล่าที่จะย้ายช่องเนี่ยนะคะ
โพสต์ล่าสุดของคุณธงชัยก็เป็นเรื่องเป็นพระนะก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
มีคนบันเทิงก็เข้ามาส่งอิโมจิคอนยกมือไหว้อะไรอย่างนี้
ฉันก็เป็นผู้ติดตามคุณธงชัยคนหนึ่งเหมือนกันรูปเขาจะสวยมาก
ชาวเน็ตจำนวนมากก็มาบอกว่าขอให้ช่วยชี้แจงหน่อย
ตามข่าวลือเป็นจริงหรือเปล่านะฮะก็ยังไม่มีการตอบมาจาก
ทั้งทางช่องเจ็ดและทางคุณธงชัยใดๆทั้งสิ้นนะฮะส่วนขณะเดียวกันก็เป็นข่าวขึ้นมาเหมือนกันในในเนี้ย
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นพี่ไก่วรายุทธ์ผู้จัดชื่อดังจะโบกมือลาช่องเจ็ดกันแน่
ช่องสามยังไปเป็นช่องสามช่องสามช่องสามเลขเลขเลขมันกระเด้งกลับมา
โอ้โหทำไมทุกคนตะโกนใส่ฉันอย่างรุนแรง นี่ นี่นี่อะ ไม่ได้
และเตรียมไปเป็นผู้จัดให้ให้กับละครช่องอื่นล่าสุดไก่วรายุทธเปิดเผยเรื่องนี้ว่า
ไม่ไปหลบซ่อนตอนนี้ยังอยู่ตรงนี้เขายังไว้ใจเรายังเรายังอยู่กับเขา
วันหนึ่งเขาหมดความไว้ใจเราเมื่อไหร่เราคงไปหาคนที่ไว้ใจเรา
อยู่ตรงนี้ถึงสามคณะยังมีงานให้เราทำอยู่ตลอดเวลา
ไม่รู้สึกกดดันทำงานเป็นตัวของตัวเองอยู่ไม่สามารถเอาอิทธิพลมาบีบเราได้

กิมอยู่ คุณจะพูดถึงสถานีย่อยอะไรเหรอ ไม่หนูก็ สรุปว่า
ข่าวเรื่องพอดีคำไม่ไม่นิดหน่อยเป็นเรื่องของพี่ไก่ซะ
จั่วหัวเป็นพอดีคำตอนจบเป็นพี่ไก่นะ ไม่เพราะว่ามัน
เริ่มจากกรณีพี่ทงไงคะคือคนไปตั้งข้อสังเกตว่าบวงส
ล่าสุดเนี่ยทุกทีเขาจะมีจุดที่ประจำที่ค่ายหรือไม่ก็ที่ช่องแต่ปรากฏว่าครั้งนี้ดูเหมือนแบบไม่ได้ไปบวงสรวงที่ช่องหรือที่ ก็เนี่ยเขาก็เลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เป็นละครช่องเจ็ด แต่นั่นไง

คนก็เริ่มไปสืบสวนไปดูอะไรต่างซึ่งล่าสุดก็มีกลิ่นแม่

พี่ไก่ไม่ย้ายพี่ไก่บอกว่ายังอยู่ช่อง๓

ไม่สามารถเอาอิทธิพลมาบีบเราได้
ซึ่งพี่ไก่พูดชัดเจนคุณแม่เนี่ยดูจะบอกว่า

ไปแบบหลบซ่อน ไก่วรายุทธ์

ไปทำไงอะที่อื่นมันก็ไม่มีละครให้ทำอะ